คุณผู้ชมเมื่อวานตอนค่ำมันเกิดเหตุการณ์กับน้องผู้หญิงวัย๑๔
เขาก็ไปนั่งรอแฟนอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์ที่ชนบุรี

ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงเป็นชายหนุ่มประมงเนี่ยนะคะ
มาก่อเหตุคือมาข่มขืนน้อง

แล้วก็อ้างบอกว่าน้องเขาสมยอม

แล้วทีนี้มีการล็อกคอจะพยายามฆ่าน้องอีก
โชคดีนะที่น้องพยายามหนีเอาตัวรอดมา
แล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดี
ทีนี้พลเมืองดีก็จัดการหนุ่มคนที่ก่อเหตุคนนี้

รุมสกรรมจนแบบหน้านี่ปูดเลยนะคะ

ที่อย่างนี้ เขาสมยอมยังไงอะ เขาก็เตะกับผมอะเนี่ย เขาเตะกับผมอะเนี่ย ก็แค่ ฮะ แล้วยังไงต่อลูก

เขาก่อนเราอีก เออ อืมแล้วไง แค่นั้นเองฮะ แล้วไปไหนเราที่ไหน
ที่ไอ้ตึกนะฮะ ตึกแดงเหรอด้านหลังด้านหน้า
ข้างหลังครับไอ้ตรงไอ้ตะข่ายอะ คนเดียวครับ เออ เราเสพไปกี่ครั้ง ครั้งเดียวอะ

โดนป้าบเขาให้อีกสักทีนึงนะฮะ ป้าบป้าบป้าบแต่จริงๆป้าบทีเดียวนะเรา ใช่ค่ะ

แต่พลเมืองดีที่เข้าไปช่วยบอกสมยอมตรงไหน
รัดคอเขาด้วยซ้ำอย่ามาเถียง
เมื่อกี้ได้ยินพลเมืองดีที่เป็นวัยรุ่นไหม?

ก็เลยเนี่ยจัดการไปซะก่อนที่จะส่งตำรวจเนี่ยนะคะ
ซึ่งคนที่ก่อเหตุผู้ชายคนนี้
ที่หน้าบวมจมูกมีเลือด
คือนายเกียรตินรงค์ร่มพุทธศาสนาหรือว่านายเล็กค่ะ
เขามีอาชีพรับจ้างทำประมง
แล้วก็ไปก่อเหตุน้องวัยสิบสี่กำลังนั่งรอแฟนนุ่มอยู่ตรงตึกแดง
พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติที่อำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ปรากฏว่าเนี่ยไอ้ผู้ชายคนนี้ในเล็กคนนี้มันมาจัดการมาข่มขืนน้อง
ทีนี้คุณผู้ชมคะน้องเนี่ยนะพยายามที่จะเอาตัวรอด
พอหลังจากที่โดนข่มขืนแล้วน้องพยายามขี่มอเตอร์ไซค์หนี
แล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดี
พลเมืองดีที่คุณผู้ชมเห็นก็เป็นวัยรุ่นในพื้นที่ล่ะค่ะ

โอ้โหโชคดีนะที่พลเมืองดีอยู่แถวนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะก็จับตัวผู้ก่อเหตุไปแล้วก็ซัดกันไปคนละหมัดสองหมัด
หลังจากนั้นก็ส่งตัวในเล็กให้ตำรวจสพแสนศุกร์นะ

ใช่แล้วคุณดูสิตรงนี้มันก็มืดไง
เหตุการณ์มันเกิดช่วงค่ำแล้วนะคะประมาณสักสองสามทุ่ม
ซึ่งน้องผู้หญิงผู้เสียหายเขายืนยันนะ

แล้วก็ยืนร้องห่มร้องไห้ยังกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลย
แต่ก็ชี้ตัวผู้ก่อเหตุนะฮะ
อืมก็เนี่ยแหละบอกว่าถูกนายเล็กคนนี้กระทำ
ซึ่งตำรวจเนี่ยนะคะก็ต้องเอาน้องเนี่ยไปสอบ

ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่าตรงนี้ชาวบ้านเขาก็บอกมาเหมือนกันนะ
ว่าด้วยความที่ตรงตึกแดงพิพิธภัณฑ์

เขาก็กังวลเหมือนกันว่ามันจะทำยังไงได้บ้างไหม

มาเจอแบบนี้นี่มันอันตรายนะคะ